คนงงเรื่องค่าไฟ น้องพี่อ่านก็งงมันจะถูกขึ้นหรือมันจะแพงขึ้นหรือมันจะอะไรก็แล้วแต่ ค่ะ
ทำไมบางคนบอกให้เลือกมีหกบาทกว่าด้วย
มีหกจุดสองแปดบาท

ลองทำความเข้าใจไปพร้อมกันมีทั้งหมดสามกรณี

อะเรื่องนี้ ทางเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ในฐานะโฆษกคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเขาบอกว่า
สำหรับงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคม
ก็คือไตรมาสสุดท้ายของปีถูกไหมคะ
แล้วก็แนวทางการจ่ายภาระต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงของกฟผ.
ไปรับฟังความคิดเห็นในกรณีต่างๆทั้งหมดสามแนวทาง
โดยเขาจะเปิดรับฟังความคิดเห็นทางเว็บไซต์ค่ะ
ตั้งแต่เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมก็คือตั้งแต่วันนี้
จนถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎานะคะ แล้วจะมีการสรุป
แล้วค่อยประกาศใช้จริงปลายเดือนกรกฎาคมนี้
ลองดูสามกรณีคือ เราสามารถเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันได้ อืม
ว่าคุณคิดว่าแบบไหนคือดีที่สุด
ประมาณการที่สะท้อนต้นทุนเดือนกันยาถึงธันวา ยี่สิบแปดจุดห้าแปด สตางค์ต่อหน่วย
เงินเรียกเก็บเพื่อจ่ายคืนกรฟภที่ไปกู้มาตรึงค่าไฟ
ตั้งแต่กันยาหกสี่ถึงเมษาหกหกอะค่ะ ใช่นั่นอะ โอ้ แสนสามหมื่นห้า ช่วงโควิด
ล้านบาท ทำไมแกแกอ่านแล้วแกหมดหวังอย่างนั้นล่ะ
วันนี้เอาง่ายนะคนกำลังจะงงว่าสรุปแล้ว
เราต้องจ่ายค่าไฟเท่าไหร่เพราะว่ามันมีตัวเลขขึ้นมาสองร้อยเท่าไหร่สตังค์นะ
สองร้อยสี่สิบเก้าจุด แปดหนึ่งสตางค์ ต่อ หน่วย นี่ไง ทุกวันนี้ เราจ่ายกันเกือบบาท
อันนี้อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าไอ้สองร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดหนึ่ง
สตางค์ต่อหน่วยนี่คือประจำงวดเดือนกันยาถึงธันวาใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
ประมาณการที่สะท้อนต้นทุนเดือนกันยาถึงธันวา
มันก็จะเป็น ยี่สิบแปดจุดห้าแปด สตางค์ต่อหน่วย
เงินเรียกเก็บคืนกฟผที่ไปกู้มาตรึงราคาตั้งแต่
กันยาหกสี่ถึงเมษาหกหกแสนสามหมื่นห้าพันกว่าล้านบาท
รวมกับค่าไฟฐานที่ สามจุดเจ็ดแปด บาทต่อหน่วย
ค่าไฟแบบไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย
มันจะอยู่ที่ หกจุดสองแปด บาทต่อหน่วย
เท่ากับปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าแปด บาทต่อหน่วย
จากปัจจุบันงวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม
อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อหน่วย
เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งจุดห้าแปด บาทต่อหน่วยก็จะเป็น หกจุดสองแปด บาท

กัญญาถึงธันวาคือไตรมาสสามเดือนสุดท้ายของปี
ให้เท่ากับพฤษภาถึงสิงหาที่ตรึงมาก่อนหน้านี้

สตางค์ต่อหน่วยอันนี้เท่ากันกับกรณีแรก
แล้วก็จากที่จะคืนปึ้งเดียวให้กับกรฟภใช่ไหมคะ
ทยอยจ่ายคืนกรฟภที่กู้มาตรึงค่าไฟ

เพื่อลดภาระดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มปรับสูงขึ้น

หนี้คงเหลือที่ต้องจ่ายคืนให้กฟผเนี่ย เก้าหมื่นเจ็ดพัน

รวมกับค่าไฟฐาน สามจุดเจ็ดแปด บาทต่อหน่วย

จะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดศูนย์ บาทเหมือนเดิม

บาทเจ็ดสิบอาจจะถูกกว่าลงนิดหน่อย

เท่ากับที่เราจ่ายเดือนพฤษภาถึงสิงหาค่ะ

ส่วนกรณีที่สามค่ะ

แบ่งเป็นขายปลีกประมาณการสะท้อนต้นทุนกันยาถึงธันวา ยี่สิบแปดจุดห้าแปด

แล้วก็ทยอยจ่ายเงินคืนกรฟภที่กู้มาตรึงราคา

งวดละ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท
สิ้นเดือนธันวาจะเหลือหนี้คงเหลือเนี่ย

ค่าไฟแบบไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม
จะปรับเป็น สี่จุดสี่ห้า บาทต่อหน่วย
ก็จะลดลง ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วยตามข้อเสนอของก
ผ อะ สรุป สาม กรณีสามสรุป ว่า สรุปแล้วจ่ายกี่บาท

ตั้งแต่วันนี้จนถึงยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
ทางเว็บไซต์สำนักงานกกพนะคะว่า

คุณจะให้จ่ายหกบาทใครจะไปยอมล่ะ

เพราะว่ามันมีหนี้ที่เราต้องทยอยจ่ายด้วยอยู่แล้ว
สมมุติว่าอันนี้คือต้องบอกว่า
คิดแค่สามเดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ
ไม่ได้คิดถึงปีหน้าต่อไป
เดือนสุดท้ายที่เขาบอกว่าน่าจะใช้ไฟน้อย
กว่าช่วงเมษาถูกต้องไหม

อันนี้เราขออนุญาตอธิบายเป็นภาษาชาวบ้าน

บาทเท่าไหร่ลูกหกบาทเลสเซหกจุดเท่าไหร่ หก จุดสอง แปด หกจุดสองแปดเนี่ยหกจุดสองแปด หก จุดสองแปด

เพื่อที่ว่าหน้าร้อนปีหน้า

ใช่ค่ะ อ้าว
เหรอ แล้วประชาชนล่ะ อืม

เอ้าจ่ายถูกลงอีก

แต่นี่มันก็จะเพิ่มขึ้น

เพราะว่าหนี้จริงเนี่ยมันคือแสนสามหมื่นห้าพันกว่าล้าน
เคสที่หนึ่งที่สามเดือนสามเดือนสุดท้ายของปีนี้
เราจะยอมจ่ายหกกว่าบาทหกบาทกว่าเนี่ยนะคะ
เพื่อที่จะจ่ายหนี้คืนให้หมดเลยที่กรฟภไปกู้มาตึงราคาไว้ตั้งแต่ปี หกสี่ถึงหก
เคสที่สองจ่ายเท่าเดิมกับสามเดือนก่อนหน้านี้

แต่จ่ายถูกลงเลือกเอาว่าสามเดือนสุดท้ายของปีนี้

ถ้าสมมุติว่าคุณยอมจ่าย

เอาอย่างนี้ถ้าสมมุติขออนุญาตถามนะตอนหาเสียงทุกคนบอกจะทำค่าไฟถูกหมดเลย
อย่างนี้ฉันรอรัฐบาลชุดใหม่เพื่อจะทำค่าไฟถูกไม่ได้เหรอ
หรือยังไง แม่แม่วันเวลามันไม่รอใครกว่าจะได้นายก
อันนี้ตั้งกัญญา อันนี้หมายถึงกัญญา อันนี้กันยาถึงธันวาสาม

ได้ เพราะวันนี้อะทางก้าวไกลเขาบอกเขาได้สวหมดแล้ว อะ

ใครใครรับประกันนะแม่อะ ไม่มีใครรับประกัน
แต่วันนี้ถ้าสมมุติเอาง่ายที่เราร้องไห้กันตอนจ่ายค่าไฟเห็นไหม

ล่าสุดอะขนาดมิ้นอยู่เป็นบ้านไม่ได้บ้านใหญ่เท่าพี่มนต์นะ

ทุกคนทะลุหมื่นหมดเลยลองถามเงินเดือนมันไม่ได้ทะลุหมื่น

แต่ถ้าสมมุติวันนี้น้องมันเป็นหกบาทกว่า

คนชาวบ้านที่ต้องหาเงินมาจ่ายแม่

ก็จะจะมากจะน้อยจะมันก็ต้องจ่ายถูกไหมคะ
แต่ถามว่าถ้าเกิดจะเลือกแบบหนึ่ง สอง สามเนี่ย

ที่คุณไปกู้กันมาเอาฉันก็ต้องรับผิดชอบร่วมจ่ายด้วยเหรอ
นี่คือคำถามนี้มาแล้วก็คือให้
ชาชนใช้หนี้ให้ใช่ไหม เขาถามแบบนี้ เออ แม่หนูต้องถามแน่นอนแล้วเอา
แล้วคือยังไงก็ต้องจ่ายคิดสิคิดสิคือสรุปแล้วเราไปโหวตว่าจะเอา

ไหนซึ่งแต่โหวตแล้วมันยังไงอะมัน
ไม่จะถูกลงเลยมันมีถูกกันยี่สิบห้าสตางค์

คือกู้มาเพื่อช่วยเหลือประชาชนใช่ไหมคะ

ก็พี่ถึงบอกว่าขนาดพี่โอ้เมื่อเช้าปากก็เบี้ยวกินน้ำก็น้ำไหลออก
ก็ยังงงว่าเอ๊ะจะเล่ายังไงดีวะเรื่องข่าวข่าวค่าไฟ

อันนี้คือเขาขอความคิดเห็นจากประชาชนอย่างเรา
หรือคนจ่ายค่าไฟทุกคนคือคนไทยทั้งประเทศถูกต้องไหมฮะ

ฟังท่อนสุดท้ายอีกสักนิดเขาบอกปัจจัยทิศทางราคาพลังงานตลาดโลก

ที่เป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันจะถูกลง
แต่ถึง ต้นทุนนั้นจะถูกลงแต่กฟผ.แต่ ยังคงมีภาระ

แทนผู้ใช้ไฟฟ้าที่ต้องทยอยจ่ายคืน
หรือค่าไฟ สี่จุดสี่ห้า บาทต่อหน่วยตามที่กฟผ.เสนอ
อาจจะเป็นอันนี้คือกรฟภเขาเลือกทางที่สาม
คือสามเดือนสุดท้ายของปีอะให้จ่ายจ่ายถูกค่ะ
แต่ ถูกลง ยี่สิบห้า สี่จุด สี่ห้า จ่าย สี่จุดสี่ ห้าแต่ให้ไปลุ้นปีหน้า
แต่หนี้ที่ต้องจ่ายคืนกรฟภเนี่ยคือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท
จากหนี้เต็มคือ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท
เท่ากับว่าจ่ายแค่ห้างวดสามเดือนนี้จะจ่ายแค่ห้างวด

ว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นแนวทางแบบไหนเรียงอีก
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา